ดิฉันก็จะเตือนกันต่อว่าช่วงนี้ค่ะ

อย่างเจ้าตัวนี้มันก็มุดเข้าไปในรองเท้า

โอ้ย ตะขาบตัวเบลอเลย
แล้วขามันอะแดงเลยนะทั่ว
คุณคือดิฉันสงสัยอะตะขาบมันมีกี่ขา
บ้าแล้วมันก็คงจะเป็นพันข้างละมั้ง
โถเอ้ยไม่ใช่แล้วตะขาบมันจะมีกี่ขาก็ช่างมัน
แต่ว่ามันเข้ามาในรองเท้าของเราอันนี้มันน่าตกใจมากคุณผู้ชม
เออถูกมันมีพิษนะคะเนี่ยค่ะคลิปนี้เอามาให้คุณผู้ชมดู เออแล้วมันอาจอากาศมันอาจจะหนาวมันอาจจะชื้นมันต้องการความอบอุ่น ขนลุกเลยอะ
แล้วมันเป็นรองเท้าบูธมีถุงเท้าด้วยคุณหนุ่มนะหรือว่านักกีฬา
ใครที่แบบชอบใส่ผ้าบงผ้าใบดูให้ดี
แล้วถ้ามันอยู่นานมันจะตายไหมคุณ
อมันอาจจะต้อง ระวัง นิดนึง คุณถ้าเป็น รองเท้าคุณชนะอะลอง
ผมเคยนะตอนเด็กแบบเรารีบไงใส่รองเท้าแล้วรองเท้าเราก็ไม่เคยซักเลยนะตอนเด็ก

เตะบงเตะบอลด้วยแล้วเราอัดเข้าไปอะ

คางคกตายในนั้นมาแล้ว ตาย
ตายคาที่โดยที่ผมก็ไม่รู้นะมันอยู่ใน
ตายเพราะคุณเหยียบหรือตายเพราะกลิ่นของคุณ
ผมไม่รู้ว่าผมใส่แล้วผมก็ไปเตะบอลอะไรอย่างนี้ต่อ

คุณที่จะสงสารคางคกค่ะ
ก็คิดอยู่เหมือนกันคงเป็นการตายที่ทรมานมาก

ดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่า
ให้เราทำความสะอาดรองเท้าเราด้วย
แต่จริงเวลาจะใส่ก็ต้องเคาะ